คุณผู้ชมค่ะไปอัปเดตนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ชีวิตตลกบอกเลยที่มันไม่ตลกจริงของป่าเทพคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่เราเคยเล่าแล้วนะคะว่าร้านอาหารแกก็ไม่ได้ทำแล้วนะ
พับโครงการเอาไว้ด้วยสภาพคล่องทางเศรษฐกิจปัญหาอะไรต่าง
ก็เลยทำให้ไปต่อไม่ไหวจริงค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้แกมีหนี้ด้วยหนี้หลักล้านเลย
ต้องขอประกาศขายวัวควายที่แกเคยเลี้ยงไว้ค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่ป่าเทพเนี่ยเลี้ยงวัวควายพวกนี้มานาน
ก็ทำใจขายไม่ลงจริง
เมื่อวานนี้ก็เลยตัดสินใจไปมอบให้กับวัดป่าแสงธรรมพรมรังศรีค่ะ

เพราะว่าดูแลตัวด้วยตัวเองมันไม่ไหวจริง

เอาไปให้วัดช่วยดูแลแทนก็แล้วกัน
แต่อย่าคิดนะคะว่าเป็นการผลักภาระให้ที่วัดนะไม่ใช่เลย
เพราะว่าเจ้าอาวาสเป็นคนเอ่ยปากบอกเอง
ว่าให้เอาวัวเอาควายพวกนี้มาไว้ที่วัดได้

ปาเทพเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้
ก็เพิ่งยกวัวควายให้กับชาวบ้านไปแบบฟรีเลย
ตัวคุณผู้ชมวัวควายตัวละสี่ห้าหมื่น
เออแล้วถ้ายังดึงดันจะเลี้ยงไว้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ต้องแบกค่าใช้จ่ายอีกเป็นครึ่งล้าน
ป่าแกก็เลยมานั่งคิดแล้วทบทวนแล้วก็ปล่อยไปดีกว่า
ตอนนี้ป่าเทพเองก็ไม่ได้มีธุรกิจอะไรแล้วค่ะ
นอกจากขนมเปี๊ยะที่แกยังทำขายอยู่
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของประเทศกันหน่อยค่ะ
กำลังเราไม่ไหวไง ครับ ก็เลยบอกบอกกับชาวบ้านเขา ใครจะเลี้ยงใครจะอะไรก็เออมาเอานะก็ไม่มีทางออกแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอก ชาวบ้านไปทั่วไปไม่รู้เหมือนกันชีวิตจะไปยังไง วงการเราก็ออกมาแล้วไงมันไม่ค่อยได้ ธุรกิจมันก็ไม่ไม่ไม่มีแล้วก็มีทำขนมเปี๊ยะอย่างเดียวแล้ว เออร้านอาหารก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ปล่อยคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วนะคะ ส่วนที่